ผมจะต้องเริ่มต้นด้วยการจัดรัฐบาลก่อน

จัดรัฐบาลที่สร้างความเชื่อมั่นก่อน

ฉะนั้นการเริ่มต้นจัดรัฐบาลของผมนะครับ

มีประสิทธิภาพผมจะเริ่มต้นว่าวันนี้ทุกคน

ผมจะพูดคุยกับทุกพรรคนะครับ

แล้วก็มาร่วมมือกันทำงานในการจัดตั้งรัฐบาล
มีนโยบายอะไรดีๆเนี่ยเรามารวมกัน
เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน

ในการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยในการขับเคลื่อนนโยบายเนี่ย
ช่วยส่งคนดีๆมีความรู้ความสามารถ
มีความซื่อสัตว์สุจริตมาร่วมกันทำงาน
ผมจะต้องจัดรัฐบาลที่อย่างน้อย สามร้อย เสียง
เพื่อสร้างเสถียรภาพและสร้างความเชื่อมั่น
ว่าเราสามารถที่จะทำงานในการผลักดันนโยบายได้
คราวนี้ถามว่าเมื่อเป็นรัฐบาลแล้วจะทำอะไรก่อน
ผมจะเริ่มต้นในการที่เข้าไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจรากหญ้าก่อน
คนยากคนจนเกษตรกรนะครับในชนบทตอนนี้เดือดร้อนไปหมด
ผมจะเริ่มประชุมทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้อง
ในการที่จะลงไปลุยรากหญ้าก่อนเลย
กระทรวงเกษตรลงไปช่วยภาคเกษตรยังไงอุดหนุนยังไง
ชลประทานยังไงเมล็ดพันธุ์พืชยังไง
กระทรวงการท่องเที่ยวต้องรีบระดมนักท่องเที่ยวลงไป
กระทรวงอุตสาหกรรมต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องยางเรื่องอุตสาหกรรม
กระทรวงมหาดไทยกระทรวงทรัพย์ต้องลงไปจัดเรื่องที่ทำกิน

กระทรวงการคลังรีบจัดตั้งกองทุนสวัสดิการ
เพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร
นี่เป็นอันดับความสำคัญจะต้องเร่งเรื่องเศรษฐกิจรากหญ้า

แล้วหลังจากนั้นก็จะวางแพลตฟอร์มของเศรษฐกิจหลัก
เอาความทันสมัยเข้ามาปรับโครงสร้างการผลิต

และสุดท้ายเร่งสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนว่า
วันนี้เชื่อถือรัฐบาลของผมได้